จะมี เวลาน้อยที่เราไม่ได้ถามในรายละเอียดของคดีเนาะ
เพราะว่าเราท่านไม่ได้ให้เวลาเรา
ก็ยังมีอะไรที่คุณแม่ก็อยากจะถามแต่ยังไม่ได้ถามท่านหมดเวลาซะก่อน
มีมีสิ่งไหนที่คุณแม่อยากจะถาม ถามผ่านทางนี้ได้เลยครับคุณแม่ครับ ใครจะตอบคุณไหม คุณตอบ

ที่ที่คุณแม่อยากจะถามประเด็นไหนที่ทนายอยากจะถามกับทางตำรวจในเรื่องที่เรายังสงสัยอยู่ครับ คือ
คือก่อนแถลงข่าวเนี่ยผมได้ได้คุยกับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้ว
ก็ถามหมดแล้วผมไม่ได้สงสัยหรอก
ประเด็นวันนี้ที่ที่เราสงสัยก็คือเรื่องจุดตกตกเรือ
ตกอย่างไรฉี่หรือเปล่าท้ายเรือหรือหัวเรือ
นะอันนี้มันสอดคล้องกันอันนี้ที่เรา ให้ความสนใจนะฮะ
เพราะมันเกี่ยวกับประเด็นในคดี อีกอันหนึ่งก็เรื่องบาดแผลนะ
บาดแผลเนี่ย ก็ได้คุยกับท่านผู้การ สื่อภาคหนึ่งแล้ว นะครับ
ว่ามันมีการทดลองยังไงทำไมจึงมีบาดแผลลักษณะนั้นเกิดจากอะไร
มีการทดสอบยังไง อันเนี้ยสองประเด็นเนี้ยที่ผมให้ความสำคัญครับ
ทางเราเชื่อไหมครับว่าเวลาที่คุณแตงโมตกเรือ
จะเป็นเวลาที่ทางตำรวจวิเคราะห์ออกมาและจุดที่ตกเรือได้เป็นบริเวณด้านท้ายเรืออย่างนี้ฮะ
ครับเชื่อครับเชื่อนะครับเพราะว่ามันสอดคล้องกันทั้งเงาทั้งแสง
แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการวกกลับเรือวนหาอะไรต่างๆอันนี้
อันนี้สอดคล้องกันรวมถึงมีการส่งข้อความด้วย
แล้วก็โลเคชั่นที่แชร์ตำแหน่ง นะที่คุณแซนส่งไปยังเพื่อนอะไรต่างๆ

คุณแม่ครับในส่วนของข้อหาที่ทางตำรวจตั้งกับทั้งหกคน
คุณแม่พอใจในข้อหาที่ตำรวจตั้งไหมฮะ คุณแม่
คิดว่าเขาที่ท่านตั้งก็คือ ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
คือถ้าลึกกว่านั้นเนี่ย หมายถึงว่า
เราก็ต้องต้องรอ ต้องต้องรอค่ะ รอจากท่าน ท่าน

ถ้ารายละเอียดลึกกว่านั้นต้องรอท่านอายการ

ก่อนหน้านี้ทางคุณแม่ได้มีการพูดคุยกับคุณปอโรเบิร์ตไหม
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวได้พูดคุยได้ติดต่อกันไหมครับแม่

ครั้งล่าสุดก็คือเมื่ออาทิตย์หนึ่งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว

ไม่มีค่ะเขาก็คุณแม่ก็ถามว่าเออแล้วเป็นยังไงล่ะเรื่องคดี
เขาก็บอกว่าก็ยุ่งยุ่งอยู่นะฮะ
แล้วคุณแม่ก็ถามว่าแล้วจะทำยังไงกัน
คือคุณแม่ก็รู้แล้วว่ายุ่งคืออะไรก็ไม่อยากไปเซ้าซี้
เขาก็บอกคุกสิครับคุณแม่

แสดงว่าเขาก็รู้รู้ล่ะว่าเขาโดน ข้อหาอะไรกันบ้าง
เขาก็รับสภาพรับสภาพได้นะคะ

ยังค่ะเดี๋ยวเราเราต้องกำหนดวันกับท่านอาจารย์ธงชัยที่โบสถ์ก่อน

ยังต้องประกอบแล้วก็ต้องทาสี

แต่คิดว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยค่ะภายในเดือนพฤษภานี่แหละต้อง
ต้องจัดงานให้น้องแล้วเพราะว่าน้อง มาบ่นแล้วว่าหนาวเหลือเกิน

คือเราเก็บเขาไว้นานแล้ว เราเก็บเพราะว่า
งานไว้อะไรน้องโมเนี่ยได้มากันบ้างหรือเปล่า
ที่ได้ตบมือให้คุณแม่คุณแม่บอกว่าจะเลื่อนงานเนี่ย
เรื่องการเผาศพน้องโมเนี่ยนะคะ
พอบอกว่าเลื่อนไปเนี่ยทุกคนตบมือ
แต่วันนี้เนี่ยได้มาบ้างไหมแม่อยากทราบจริง

เพราะถ้าคุณไม่มาแต่คุณมาพูดมันก็จะเหมือนกับว่า
คอมเมนต์ทั้งหลายที่คุณได้เขียนกันทุกวันทุกวัน
แม้แต่เรื่องเมื่อวานที่ด่าคุณแม่ลง

ซึ่งมันไม่เป็นความจริงแต่เขียนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คอมเมนต์ต่างๆที่ที่พวกคุณได้เขียนกันขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเลย
ไม่ควรที่จะปั่นป่วนคนในประเทศให้เขามีรังเกียจคุณแม่
หรือรังเกียจน้องโมหรือรังเกียจทนาย
หรือรังเกียจคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับน้องโมเนี่ย

อยากทราบว่าวันนี้มี เอฟ ซี มาบ้างไหม

แต่คุณแม่ไม่เห็นคนไหนเลยเป็น เอฟ ซี น้องโม
ตามข่าวจากเพจที่เพิ่งสร้างมาลงข่าวไปว่าคุณแม่

ไม่ได้พูด คุณแม่ไม่ได้เจอเบิร์ตมาเลย
ตั้งแต่น้องโมเสียจนปัจจุบัน
ก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันเลย
เพราะว่าคือคุณแม่คิดว่าเราเราเรารักผู้หญิงคนเดียวกันนะคะ
คุณแม่มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้คุยกันเราก็ต้องร้องไห้ใส่กันเยอะ
ก็เลยแบบช่างใจอยู่นั่นจะโทรดีไม่ดีโทรดีไม่ดี
จนมีข่าวเมื่อวานนี้ขึ้นมา
ทีนี้เบิร์ตเสียหาย
คุณแม่ไม่สนใจแล้วคุณแม่ไม่สนแล้ว
คุณแม่พอ งานนี้เสร็จคุณแม่ก็เดินหน้าเรื่องอื่นล่ะ
แต่เบิร์ตเนี่ยจะเสียหายมาก เสียหายมากจริงๆ
คุณไม่ควรเขียนใครเป็นคนเขียนคุณแม่อยากเจอมากเลย
คนที่เขียนเนี่ยจริง
ใช่ค่ะ ใช่คุณแม่ขอขอถอดอันนี้แล้วกัน พูดไม่ถนัด

ดำเนินการแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง
ที่มาด่าคุณแม่แบบหยาบคายมาก มีหลักฐานทั้งหมด
เกือบเกือบเกือบถึงสิบคนแล้วค่ะแล้วมันจะเกินกว่านั้นด้วย

คุณแม่ไม่ใช่ฆาตกรนะคะคุณแม่เนี่ยเป็นแม่ของน้องโม
แต่มาด่าคุณแม่เสียหายมันใช้ได้เหรอ
คุณมีสมองกันบ้างหรือเปล่าไอ้คนที่มาด่าคุณแม่เนี่ย

คนที่เขียนข่าวเบิร์ตกับคุณแม่เมื่อวานเนี่ยนะ
เพราะว่าท่านทนายอนุญาตแล้วให้คุณแม่โมโหได้

เพราะปกติคุณแม่ไม่ไม่ไม่โมโหต่อหน้าสื่อต่อหน้าใครคุณแม่ไม่อยากแสดงอาการ
แต่ว่าเมื่อวานคุณแม่ก็ได้บอกแล้วว่า
ถ้าคุณไม่มีจรรยาบรรณนะ

คุณไม่มีจัญญาบันในการเป็นสื่อเลย
คุณเขียนเรื่องแบบนี้แต่งเรื่องแบบนี้ขึ้นมาทำไมเพื่ออะไร

มันเสียหาย เสียหาย เสียหายมากด้วยเสียหายกับเบิร์ต

แต่เสียหายกับเบิร์ตซึ่งเบิร์ตเขาก็ไม่ได้ให้สื่อให้ข่าวอะไรกับใครเลย
เขาก็อยู่เงียบของเขาแต่ไปว่าเขา
คุณแม่เลยบอกว่าไอ้คนที่เขียนเนี่ย

เพราะเดี๋ยวคุณก็เขียนว่าคนอื่นอีก

คุณเขียนข่าวแบบนี้มัน มันไม่ไม่ใช่นั่งเทียนอะ

เกี่ยวกับคดีใช่ไหมคะ ก็ต้องรอที่ศาล รอเรื่องถึงศาลก่อน
ศาล นนทบุรีจังหวัดนนท์ รอรอให้อัยการฟ้องก่อน
พอฟ้องเสร็จแล้วก็ยื่นคำร้องตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งเรียกค่าสินไหมทดแทน
คือตอนนี้ที่มีบางคนไปบอกว่าคุณแม่ไปคุยกับตำรวจ
เป็นความเท็จทั้งสิ้นไม่ไม่มีครับ ใช่ใช่
ไม่เคยคุยเรื่องค่าเสียหายครับ ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดจริงๆเราจะจะต้องไปคิดกับคุณปอเขานะ ในศาล
ก็ยังยังไม่ได้คิดนะคะไอ้ข่าวที่ว่าสามสิบล้านน่ะนะ
อันนั้นสมมุติว่า โอเค แต่ทีนี้ทีนี้มันเป็นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
คือมันมีในข่าวเนี่ยมันก็มีกระแสอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาให้เราแบบข้องใจเยอะ
ก็เลยเดี๋ยวต้องอาจจะเพิ่มรา
คาก็ได้ ใช่ อ๋อ
อยู่ที่คุณแม่ค่ะอยู่ที่คุณแม่เป็นคนเสนอ
ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยยังยังไม่คุยคือยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ คุณแม่ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการแถลงเมื่อสักครู่เนี่ย แต่สังคมก็ยังคง ไม่พอใจกับ ค่ะ ใช่
คุณแม่ก็คิดว่าเช่นนั้นค่ะ ไม่ไม่ใช่คุณแม่คิดว่ากระแสเนี่ยก็ไม่พอใจเช่นกัน
คุณแม่ว่าต้องรอรอที่ขั้น ท่านอัยการนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยท่านก็ทำหน้าที่ของท่านถูกไหมคะ
ก็ระดับหนึ่ง สืบสวนสอบสวนออกมาเป็นรูปคดีละ
เนี่ยห้ากล่องแปดกล่องอะไรนี่นะคะ
ท่านก็ได้เหนื่อยเหนื่อยยากกันมาแล้วทำแล้ว
สำเร็จแล้วนี่นี่นี่คือจบงานของท่านที่ก็ไปท่านก็ต้องส่งไปที่ท่านอัยการ
ตอนนี้เราก็ต้องไปรอที่อัยการ ว่าว่าในรายละเอียดนะในรายละเอียด
ท่านอัยการมีสิทธิ์ที่จะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เรียกเรียก
เรียกหลักฐานเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะเลย ถ้าท่านสงสัยตรงไหน จน
จนกว่าท่านจะสรุปสรุปสำนวนนี้ถึงศาลเพราะเพราะว่าถ้าไม่เรียบร้อยศาลก็
ขอโทษนะคะท่านศาลก็ไม่รับเหมือนกัน

ก็ก็รับไปพิจารณานะนะครับ เพราะว่าคนมาด่าคุณแม่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ
มันเกี่ยวกับสันดานคนที่เขาด่าเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับนะ
ก็เดี๋ยววันนี้ส่งมอบสำนวนอะไรเสร็จเดี๋ยวก็จะดำเนินคดีใครที่มาด่าคุณแม่ด่าผมด่าตำรวจ
เดี๋ยวก็จะจัดให้นะ ถ้าอยากได้นะ นะผมก็ไม่เคยรู้จักกับคนพวกนี้เลยก็ก็ไม่รู้อยู่ดีมาด่าผมทำไม
ก็เดี๋ยวหลังจากวันนี้เดี๋ยวทยอยดำเนินคดี รับรองไม่ผิดหวังฝากไปบอกเขาด้วยนะอ่า
นะครับ เออก็
อืม อ่า เพราะว่า

เพราะว่า คอมเมนต์ทั่วไปเนี่ย

คุณแม่ไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลย

เจาะเข้าไปแล้วไม่ได้ร้องเพลงด้วยนะ
คือเข้าไปสร้างโปรไฟล์ของเขา
เพื่อจะด่าเราโดยตรง

ใช้ขวดไวน์ตีศีรษะกระชากผมโยนร่างน้องลงน้ำที่ที่เขาบอกว่าคนเป็นแรงต้องไปติดตามหลังที่ตำบลหนองเรือ อัน

คลิปเนี่ยมันถ่ายหลังจากแตงโมตกน้ำไปแล้ว
แต่ยังบอกว่าแตงโมมาโดนกระชากผมทำร้ายร่างกาย

ซึ่งในส่วนนี้พนักงานสอบสวน

แล้ว เออ เอ่ย

จากวันเนี้ย นะ ในการฟ้องจะมีบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงที่ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะ

อะไรพวกเนี้ย นะฆาตกรรมฆาตกรรมอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยโดน

อ่าด้วยครับด่าคุณแม่ด่าทนายด่าตำรวจด่า
ครับ ใช่ครับนะ ก็มันด่าไม่หยุดไง
คุณคุณเคยด่าผมด้วยไหมเดี๋ยวผมจะได้เอาด้วย ไม่เคยนะโอเคงั้นรอดไปเนี่ย นะ ค่ะ
ของวันนี้นะคะของ เอ่อท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่เมื่อกี้นะคะ
ท่านผู้บัญชาการ ครับ ท่านผู้บัญชาการ ก็พอใจสำหรับวันนี้ค่ะ ค่ะ
ก็ยังยังไม่จบขั้นตอนจบเฉพาะตำรวจเนี่ยพอใจค่ะ
รอศาลตัดสิน ค่ะก็ต้องต้องอีกสองขั้น ไม่คดีนี้เนี่ยนะครับ
เท่าที่คุยกับตำรวจเนี่ยนะผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะรับสารภาพนะ
มีโอกาสสูงนะฮะนะครับอันนี้อันนี้ผมเรียนนะฮะ
มีโอกาสที่ผู้ต้องหาจะรับสาภาพ ถ้าผู้ต้องหารับสาภาพเนี่ย
ไม่ต้องสืบพยานนะจบเลย นะครับพออัยการไปยื่นฟ้องรับสารภาพนี่จบเลยนะฮะ
อันนี้เรียนให้ทราบนะ มันมีโอกาสที่เขาจะรับสาภาพ
เพราะพยานหลักฐานอะไรมันค่อนข้างชัด นะเราพาเพื่อนไปกินไวน์แล้ว
เพื่อนตกเรืออย่างนี้นะเราก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
เหมือนกับเราพาเพื่อนไปไปกินเหล้านั่งท้ายกระบะ
แล้วมันตกไปเราก็ต้องรับผิดชอบนะ
เพราะเราเป็นคนขับคนดูแลเรือเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ผู้ต้องหาจะรับผิดชอบเนี่ย
ถ้ารับรับสารภาพก็สูงนะอันนี้บอกก่อนนะถ้ารับสารภาพก็จบเลย
นะครับก็สืบสอบแล้วก็คุยเรื่องค่าเสียหาย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ
อาจจะไม่ต้องสืบพยาน ทนายเดชาครับ
วันนี้จบในส่วนของตำรวจแล้วเนี่ยอยากฝากอะไรไปถึงคนที่บอกว่ามีพยานหลักฐานใหม่
ครับเอ่อคนที่มีพยานหลักฐานใหม่ก็ต้องเอาพยานหลักฐานมามาหักล้างกับตำรวจในวันนี้
เนี่ยเขามีคลิปมีอะไรต่างๆเนี่ยชัดเจนเลย คนคนที่พูดว่ามีพยานหลักฐานใหม่
นะอย่างวันนี้เราเห็นไหมอ่ากุนซือนี่เห็นนะชัดไหมกุนซือเห็นนะ
ชัดเลยมีการสั่ง ให้มาหาตำรวจช้าๆเลื่อนนัดไปแอลกอฮอล์จะได้ออกจากตัว
นะชัดเจนเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจเขาแจ้งข้อกล่าวหาหลักฐาน
ก็มีชัดเจนนะเพราะฉะนั้นใครที่บอกมีหลักฐานใหม่ต้องเอามาโชว์
ถ้าไม่มีก็ควรจะหยุดเลิกหิวแสงไปหยุดไม่ต้องไปออกตามรายการต่าง

คุณแม่ก็จดบันทึกเวลา
เวลาสำคัญสำคัญ เช่นตกเรือ อ่า นะครับ ตกเรือ อ่า นะแล้วก็เอ่อ
หลายอย่างจดจดเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องบุคคล
บางบุคคลที่เขาไปทำอะไรกันเนี่ยไปประชุมกันตรงไหน
กี่คน เป็นเป็น สาระสำคัญสำคัญที่ที่คุณแม่อาจจะไปถาม
คนอื่นก็ได้ว่า ถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันสามารถหาอะไรลงไปลึกกว่านี้ได้ไหม สมมุติว่าสมมุติว่านะ
สมมุติว่าชอบพูดจังเลยคำว่าสมมุติว่า สมมุติว่าคุณแม่
คุณแม่คิดว่าหลายคนในที่นี้เนี่ยอยากทราบว่ามีการตีกันในเรือหรือเปล่า
เพราะคุณแม่ก็คิด ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ
หลายๆคนคงคงอยากทราบ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ ไม่ได้คำตอบจากตำรวจอยู่แล้ว
เพราะว่าท่านท่านก็ไม่ได้ลงลึกถึงขนาดนั้น
เอ่อคือคุณแม่ก็ก็เห็นบาดแผลนะคะทุกคนมีบาดแผลนะ
คุณแม่ได้เห็นน่ะ ทุกคนมีแผลแล้วก็อย่างที่ท่านท่านบอกเลยว่า
ทุกคนเมาไง เมื่อคุณเมาแล้ว
มันเป็นยังไงอะคุณกินไวน์แปดขวดหกหกคนอะห้าคนหกคน
คุณกินไวน์แปดขวดคุณไม่เมาก็บ้าแล้ว ทุกคนเมาไม่มีสติ
ก็ตีกันมั่วอาจจะอาจสมมุตินะ อาจจะตีน้องโมสมมุตินะคะ
หรืออาจจะตีใครก็ได้ที่แบบพูดไม่รู้เรื่องในวันนั้นในคืนนั้น
ตีคนเมาอะมันก็ตีกันมั่วกันไปหมดอะช่วยกันตีช่วยกันดึง
ช่วยกันทึกทุกคนมีบาดแผล
เอ่อถ้าถ้าของท่านตำรวจยังไม่มีค่ะเพราะเพราะ

ไหนผมจะพาไปนะไปพบอัยการจังหวัด
นะครับเดี๋ยวนัดหมายอัยการจังหวัดล่วงหน้าแล้วพาคุณแม่ไป
พอใจพอใจแล้วค่ะ

เพราะท่านก็ทำงานกันมา โหยมีหลักฐานตั้งห้าหกกล่องเยอะแยะ
นะคะท่านก็เหนื่อยกันทุกคนนะคุณแม่ทราบรายละเอียดแบบนี้
แต่บางเรื่องเนี่ยมันก็เป็นอยู่ในสำนวนในคดีที่พูดไม่ได้
เพราะจะต้องไปถึงอัยการไปถึงศาล ก็ไม่สามารถพูดได้
มันอาจจะมีอะไรที่ลึกกว่านี้ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้

ครับ ก็คือพอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วแต่อาจจะยังมีบางประเด็นที่ยังค้างคาสงสัยอยู่ใช่ไหม ค่ะใช่ก็ต้องรอเวลา
พอถึงอัยการแล้ว ช้าหรือเร็ว
ช้าหรือเร็วเราก็ ไปที่ศาล ศาลท่านก็จะเป็นผู้ตัดสินเอง
ค่ะคุณแม่คิดเห็นยังไงที่บางคนบอกว่าคุณแม่ move on จากเรื่องของคุณแตงโมไวมาก หรือว่าคุณแม่อยากจะฝากถึงคนอื่นไหมที่ยังไม่ move on จากเรื่องนี้ค่ะ

แม่อยากจะบอกว่า move on เนี่ย

หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งน้องโมเสียดีกว่า
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งรุ่งขึ้น
คุณแม่ทำอะไรใครทราบบ้าง
คุณแม่ต้องทั้งเดือนเลยนะคะ
คุณแม่ต้องรับโทรศัพท์ของนักข่าว ทุกสาย
ตื่นมาเก้าโมงนี้ต้องรับโทรศัพท์ทุกสาย

ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่อื่น
คือไปโรงพัก ไปสำนักทนาย ไปที่ภูธร
คุณแม่เหนื่อยมากแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน

คุณแม่รับโทรศัพท์ของนักข่าวทุกสาย จริงๆ
คือเราเราอยากให้ข้อมูลเขา
เขาอุตส่าห์โทรหาเราอะนะคะ
คุณแม่ก็ นอนคุยไป รับไปเขาก็รอคิวกันไป

เมื่อวานนี้ก็เยอะค่ะเมื่อวานนี้ก็ยี่สิบสาย

เพราะว่าเพราะว่าคุณแม่อนุญาต
ใครมีชื่อคุณแม่จะรับทุกสายเลย

อะไรนะคะ อ๋อ นะครับ
คุณแม่กับทนายก็แถลงอยู่ที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ